อีกหนึ่งเรื่องสาเหตุก็ใช้คำว่าไม่ได้ตั้งใจ
ยิงผิดตัวอีกเหมือนกันแต่มันมีคนตายนะคะ
เป็นพ่อของสมาชิกเทศบาลเมืองชัยนาธจำได้ไหมคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คือคุณพ่อท่านนี้เขาก็ไปเดินออกกำลังกายอยู่ในสวน
แล้วก็โดนยิงจนเสียชีวิตล่าสุดตำรวจรวบตัวสองคนร้ายได้แล้วนะคะ
รับสารภาพแต่โดยดีบอกว่ายิงผิดตัว
นี่คือนายเสนอมีเอี่ยมอายุห้าสิบหกปีกับนายนพดลคล้ายขำอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากร่วมกันก่อเหตุยิงนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมวัยเจ็ดสิบแปดปี
เจ้าของร้านอสังขพันธ์หรือว่าเจ๊อิมเนี่ยนะคะ
เป็นคุณพ่อของนายเอกชัยผู้เปี่ยมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาธ
ขณะที่นายอดีศักดิ์ผู้ตายกำลังเดินเล่นออกกำลังกาย
ช่วงเย็นวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน ผลก็คือบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยค่ะนี่คือจังหวะวินาทีสุดท้ายนะคะ
เขาเดินเล่นอยู่ดีดีอะอืมเจ้าหน้าที่ทำแผนช่วงคนร้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบผู้ตายขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายอยู่
พอไปถึงที่เกิดเหตุคนร้ายตะโกนเรียกบอกว่าเฮียเรียกแค่เนี้ยเฮีย
เขาก็หันมาแล้วก็เอาปืนยิงไปเลยค่ะยิงใส่ไปเลยสองนัดเต็ม
แล้วขี่รถออกไปไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วขึ้นกระบะที่จอดรออยู่หลบหนีไป
นายเสนอเนี่ยเป็นคนซ้อนและเป็นคนยิงด้วย
คนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะเนี่ยอายุก็ห้าสิบหกปีแล้วนะ
ก็ต้องไปใช้ชีวิตที่เหลือในคุกอะนะคะ ส่วนนายนพดลค่ะทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์
พานายเสนอไปก่อเหตุและเป็นคนชี้เป้าด้วยก็โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเหมือนกัน
โดนข้อหามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต
อย่างที่บอกสองคนพูดสั้นแค่ว่าผมยิงผิดตัว
ทีเดียวแล้วแต่สองครั้ง แล้วไม่ได้ลงไปซ้ำไปดูผลงานเลยเหรอ มั่นใจมากนะ ไม่ซ้ำ ไม่คิดแล้ว
เขาเขาล้มลงไป แล้วก็หนีพนุนใช่ไหมอาชีอาชีปืนก็วางตรงนี้เหรอปืนพกเอวหรือว่าวางอย่างนี้อ่าไม่กลัวเจอด่านเจออะไรเหรอ ไม่ครับไปไม่ไกล ขึ้นรถกระบะต่อ เพราะอะไรไปไม่ไกล อ๋อเพราะมีรถมารับ
แม้จะเป็นการยิงผิดตัวแต่คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เขาได้ยินคำตอบเนี้ย นายศิรโชคผู้เปี่ยม
เมื่อตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้ก็ดีใจ

อยากที่จะให้เอาเรื่องถึงที่สุดอยากที่จะรู้ว่าใครเป็นคน
บงการให้ตำรวจจัดการให้เต็มที่ ผมรู้แล้วผมได้อะไรอะ ถามตัวผมเนี่ยผมรู้เลยว่าใครเป็นคนจ้าง ผมรู้เลยว่าใครเป็นคนรับงานสุดท้ายมาเป็นคนยิง หรือยิงใคร
รู้ไปมันได้อะไร พ่อผมไม่ฟื้น
ถามว่าแค้นไหมอะถ้าผมบอกว่าผมไม่แค้นเนี่ยผมแม่งโคตรตอแหลเลย
ถูกพ่อผมทั้งคน แล้วพ่อผมไม่เคยทำร้ายใคร
แต่พ่อผมต้องมาตายแต่ผมแค้นแล้วผมจะไปทำอะไรไหม

ผมไปฆ่าแม่งทุกคนตายเลยพ่อผมก็ไม่ได้ลุกมากินข้าวกับผม
พ่อผมก็ไม่ได้มานอนกับผม มันไม่มีประโยชน์
ผมขอให้มันจบแล้วขอให้เคสแบบเนี้ย
มันอย่าไปเกิดกับครอบครัวใครเลยครับ
โอ้เป็นการสัมภาษณ์ที่ ที่สุดอะ
คือคนที่เหลืออยู่ต้องอยู่ต่อไปให้ได้จริง
อย่างที่อย่างที่เขาบอกนะคะว่าต่อให้เขาไปฆ่าผู้ต้องหาตายอีกสักกี่คนอะ
พ่อก็ไม่ลุกมากินข้าวกับเขาอีกแล้ว
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกเลยนะคะว่า

ส่วนเป้าหมายที่แท้จริงจะเป็นใครเนี่ยตอนนี้ก็ให้ข้อมูลไม่ได้ค่ะ
แต่มีการขออนุมัติหมายสารเพิ่มแล้วนะคะ

คิดว่าขบวนการนี้ทำกันไม่ต่ำกว่าห้าคนขึ้นไป
ได้รับค่าหัวคนละหนึ่งแสนบาท

อีกไม่นานน่าจะสามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการมาลงโทษได้
ส่วนกรณีที่มีประเด็นบอกว่านายประเวศธีรเมธผู้รับเหมาที่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขานี่แหละที่น่าจะเป็นเป้าหมายที่แท้จริง
ตอนนี้ตำรวจก็ให้กำลังคุ้มกันตรวจตราอยู่ตลอดเวลาทั้งเช้าและกลางคืนเพื่อความปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่สามารถยืนยันแน่ชัดได้ว่าหมายสั่งที่ว่านี้เนี่ยเป้าหมายคือใครกันแน่